คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเราไปดูกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ความร่วมมือกันแน่นอนแหละเมื่อเกิดเหตุแบบนี้
มันก็จะกระทบต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว
ในขณะที่เราก็อยากให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวประเทศจีนเนี่ย
เข้ามาเดินทางท่องเที่ยวที่ประเทศเราเยอะ
เรื่องนี้ก็ต้องตามกันเพราะที่กระทรวงการต่างประเทศค่ะ
คุณจักรพลแสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
คุณสุดาวันนะคะหวังสุภกิจโกศล
กระทรวงนี้มาร่วมกันแถลงตั้งโต๊ะเรียงแถวกันแบบนี้นะฮะ
รวมไปถึงท่านพลตำรวจโทสำรวนนวลมานะคะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และยังรวมถึงผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณถาปณีเกียรติไพบูลย์แถลงข่าวผลการประชุมหารือถึงเรื่องนี้
ต้องหามาตรการการรักษาความปลอดภัยในที่สาธารณะและแหล่งท่องเที่ยว
เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พารากอนเมื่อวานนี้นะคะ
คุณจักรพลบอกแบบนี้ว่าหลังจากการหารือกันจะมีการตั้งศูนย์ค่ะ
เอาไว้สื่อสารกับสถานทูตต่างๆรับทราบข้อมูลข่าวสารที่ตรงกันที่สุด
ให้การดูแลครอบครัวของผู้ประสบเหตุ
แล้วก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจบลงแล้วไม่มีเหตุการณ์ต่อเนื่องใดๆขึ้นอีกค่ะ ครับ
ที่จะตั้งอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศนี้ เพื่อจะคอยสื่อสารกับทาง สถานทูตต่างๆในประเทศไทยทั้งหมด
เพื่อจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ เที่ยงตรงที่สุดนะครับ
เพื่อที่จะให้การดูแลกับครอบครัวของผู้ที่ประสบเหตุครั้งนี้นะครับ
ที่จะที่จะช่วยในเรื่องของญาติที่อยู่ต่างประเทศทั้งหมด
เราก็จะใช้ศูนย์นี้เนี่ยในการที่จะประสานงาน
ขอย้ำครับว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและได้จบลงเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้มีเหตุการณ์ต่อเนื่องเกิดขึ้นอีก
คุณผู้ชมฮะย้ำนะฮะจากคำพูดของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมื่อสักครู่นี้
ประโยคสุดท้ายเลยยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้จบลงไปแล้ว
และไม่มีเหตุการณ์ต่อเนื่องนี่คือข้อความสำคัญและมีนัยสำคัญมากในการสื่อสารนะฮะ
คุณผู้ชมคะในขณะที่ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาคุณสุดาวัน
บอกแบบนี้ว่าอย่างอื่นเลยอย่างแรกต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทุกคน ยืนยันนะคะว่าจะให้การช่วยเหลือและดูแลอย่างดีที่สุดค่ะ
ทั้งผู้บาดเจ็บเองและครอบครัวผู้เสียชีวิตลองฟังค่ะ
รายงานสถานการณ์ว่าตอนนี้เป็นอย่างไร
แล้วก็เหตุการณ์ได้จบลงได้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็ดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ทางท่านทูตเองก็ขอบคุณ
ทางนายกได้มีการดำเนินการอย่างรวดเร็ว
และด้วยตัวท่านเองด้วยค่ะ
นักท่องเที่ยวทุกท่านรวมทั้งกับประชาชนชาวไทยด้วยค่ะ
เราก็ต้องมีมาตรการในการดูแล
แล้วก็เรียกความเชื่อมั่นในในส่วนนี้กลับมาค่ะ แล้วก็มีการเปิดเผยนะฮะว่าได้มีการพูดคุยกับทางเอกอัครราชทูตของจีนแล้ว
รวมถึงของเมียนมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ทางทูตของจีนก็บอกว่าได้ชื่นชมเหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการในการที่จะ ระงับการเผชิญเหตุ
ที่เร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะฮะ
ในขณะเดียวกันทางด้านของผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณถาปนีนะคะก็บอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะดำเนินการสามส่วนนะคะ
คือมาตรการความปลอดภัยที่ต้องยกระดับในทุกพื้นที่
ก็ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างประเทศ
เยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจการดูแลความสะดวกทั้งหลาย
กับคนได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตทั้งคนไทยคนต่างชาติ
แล้วก็มาตรการการสื่อสารภาพลักษณ์และสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ส่วนทางด้านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทสำราญค่ะท่านพูดถึงมาตรการการควบคุมการครอบครองอาวุธปืน
เพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นในอนาคตว่า
แต่นำมาดัดแปลงให้สามารถใช้ลูกกระสุนจริงได้
เดี๋ยวจะเพิ่มมาตรการในการควบคุม
รวมทั้งกฎหมายในการควบคุมในส่วนของอาวุธปืนที่เป็นอาวุธปืนที่เป็นแบงก์กันที่เป็น ปืนที่โดยตัวของมันเอง
เดิมทีเนี่ยจะไม่ผิดกฎหมายก่อนแล้วมาดัดแปลงทีหลัง
อันนี้เป็นการแปรสภาพเป็นอาวุธปืนทีหลัง
ในส่วนนี้เดี๋ยวจะดำเนินการในส่วนของการเพิ่มเติมมาตรการการควบคุม
รวมทั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมเรื่องวัสดุสิ่งเทียมอาวุธปืนต่างๆ ก็รอดูเรื่องของการควบคุมกฎหมายในจุดนี้นะคะคุณผู้ชมในขณะที่ทางด้าน
เพจของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยไปดูกันหน่อยค่ะเพราะมีโพสต์โพสต์นี้นะคะโดยใจความเนี่ยระบุไว้แบบนี้ว่าสถานทูตจีนเร่งเปิดใช้กลไกฉุกเฉินตรวจสอบสถานการณ์และทำงานร่วมกับฝ่ายไทยเพื่อที่จะจัดการเรื่องนี้โดยการส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายกงสุลเร่งไปสถานที่เกิดเหตุทัน
เพื่อตรวจสอบสถานการณ์และมีการไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาล
ขณะนี้ค้นพบข้อมูลประจำตัวของผู้เสียชีวิต
และส่งผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลซึ่งอยู่ในอาการคงที่
หลังเกิดเหตุการณ์ทางด้านของนายกรัฐมนตรีไทยนายเศรษฐาทวีสิน
เยี่ยมคนจีนที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาล
รวมไปถึงมีการได้โทรหาและปรึกษาพูดคุยกับทางด้านของนายหานจื้อเฉียง
เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย
เพื่อแสดงความเสียใจในนามของรัฐบาลไทย

ฝ่ายไทยจะมีการสอบสวนและจัดการเหตุการณ์นี้

และปลอดภัยสำหรับคนจีนที่เดินทางมาประเทศไทยค่ะ